ในระหว่างที่เพื่อไทย
เชิญรวมไทยสร้างชาติ
เชิญพลังประชารัฐมา ครับ
คนเสื้อแดงหัวใจสีแดง

ที่ชื่นชอบพรรคเพื่อไทย
แล้วก็อาจจะเป็นอดีตคนเสื้อแดงเนี่ย
มาคอมเมนต์กันหน่อยว่ารู้สึกอย่างไรกับ
การเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยในตอนนี้

คุณนัทธวุฒิสายเกลือบอกยังอยู่ครับ
ยังเป็นนัทธวุฒิคนเสื้อแดงเหมือนที่ เคยเป็น ตีซะได้แล้
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าทั้งสื่อและมวลชนส่วนหนึ่ง
ตามหาตัวผมยังอยู่ยังเป็นคนเสื้อแดงเหมือนที่เคยเป็น
เชื่อด้วยหัวใจว่าพักเพื่อไทยกำลังพยายามอย่างที่สุด
ที่จะฝ่ากับดักอำนาจตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
ใครลองมาทำจะรู้ว่าเรื่องมันโคตรยาก
เงื่อนไขไม่ใช่จะผ่านไปได้ง่าย
สวกับพรรคการเมืองอีกฝ่ายตั้งแง่
เพื่อนเราในแปดพรรคก็มีเรื่องที่ยังยอมไม่ได้ ค่ะ
หลังเลือกตั้งเสร็จผมได้ออกเดินคุยกับสวที่รู้จัก
หาเสียงให้พิธาเรื่องแบบนี้นักเลงเขาไม่ต้องพูดกัน
แต่บางทีก็อยากบอกว่าคนเพื่อไทยหัวใจมันมี
คือต้องหาเสียงเพิ่มไม่เปลี่ยนวิธีทำ
จะหาผลลัพธ์ที่ต่างไปจากเดิมยังไง
สถานการณ์มันซับซ้อน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงเต็มทุกโหวตไม่เคยบิดพลิ้ว
ถ้ารวมเสียงสวได้พิธาเป็นนายกไปตั้งแต่รอบแรก
แต่โลกของความเป็นจริงก็อย่างที่เห็น
คุณณัฐวุฒิยังบอกอีกว่าเพื่อไทยเนี่ยนะ
เป็นพักการเมืองที่โดนกระทำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
จะผิดถูกยังไงเราก็สู้ของเรามาจนวันนี้
ยืนยันว่าถ้ารัฐบาลประชาธิปไตยจะตั้งได้
เพื่อไทยนี่แหละจะเป็นคนทำให้สำเร็จ
ถ้าเพื่อไทยทำไม่ได้ก็ไม่มีพรรคไหนทำได้แล้ว
หลายคนถามผมว่า คุณณัฐวุฒิทำไมยังไม่ออกจากพรรคอีก
คุณนัทธวุฒิตอบผมยังอยู่ครับที่นี่บ้านผม
ผมจะยืนอยู่ที่นี่กับ พี่ผมน้องผมที่เคียงข้าง อืม

ถ้าถึงวันที่ไม่ใช่ไม่ต้องถามหรือตามหา
ผมจะพูดออกมาเอง

คนที่เขาอยู่ในพักเดียวกันแต่เขาเห็นไม่ตรงกันก็
ก็ถ้าเห็นชัดเจนก็พี่อ๋อยจตุรน
อ๋อใช่ มี อ่าจตุรนต์ฉายแสง ณัฐวุฒิใสยเกื้อ